ผมโดนตามฆ่าผมโดนตามไล่ยิง

แต่สารที่ว่านี่ค่ะคุณผู้ชม

มาวางตรงแท่นสารพระภูมิตรงนี้
แล้วตัวเขาตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ยนะ
กอดฐานเสาโต๊ะเครื่องเส้นไหว้อยู่แบบนี้

ไม่ยอมไปไหนเจ้าหน้าที่ต้องมาเกลี้ยกล่อมนะฮะ
นี่คือเกิดขึ้นในสถานที่ราชการเลยนะคุณผู้ชม
อยู่ในสำนักงานประสานไทยเมียนมา

ผู้ชายคนนี้เนี่ยทีแรกเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา

หลังจากนั้นก็วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งหลบกลิ้งตัวไปกับพื้น
แล้วก็หมอบหลบอยู่ใต้โต๊ะหินอ่อนแบบนี้
โต๊ะนี้ค่ะเป็นโต๊ะที่ใช้วางเครื่องเส้นไหว้
บนสารพระภูมิ อยู่ในบริเวณสำนักงานนั่นแหละ ครับ

เขาก็ขึ้นมาขึ้นมาตรงนี้

จอดไว้บนแท่นตรงที่มันเป็นสารพระภูมิเนี่ยค่ะ
โอ้โห คนงงว่าเกิดอะไรขึ้น
ทั้งตำรวจเอ่ยทั้งทหารที่เข้าเวรอยู่เนี่ยนะคะก็ไปห้าม

มอเตอร์ไซค์ต้องเอาไปจอดตรงที่ที่ให้จอดมอเตอร์ไซค์
แต่ผู้ชายคนนี้กอดเสาโต๊ะเครื่องเส้นไหว้น่ะฐานโต๊ะน่ะ

เขาก็บอกตลอดเลยบอกว่าเนี่ยเขาโดนตามฆ่า
เขาโดนตามไล่ล่าเขาจะต้องมาพึ่งศาล
ทีนี้ตำรวจก็พยายามที่จะพูดคุยกับเขา

คุยอยู่สิบห้านาทียี่สิบนาทีเอารู้ชื่อ
รู้ชื่อว่าผู้ชายคนนี้คือนายนิตินัย
ก็พยายามที่จะให้นายนิตินัยเชื่อใจตำรวจ

นายนิตินัยก็ยังไม่ยอมลุกออกมาสักทีค่ะ
เขาก็พูดคำเดียวนะมีคนจะตามมายิงเขา
มีคนจะยิงมีคนจะฆ่าเขาอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็เนี่ยถึงบอกว่าจะต้องมาพึ่งศาลไงคะ
ซึ่งพอตอนนั้นเนี่ยตำรวจก็พยายามสุดกำลังเหมือนกัน
ใช้ทุกวิธีในการพูดเกลี้ยกล่อมกับเขา

แต่มีบางจังหวะนะที่ทหารบอกว่าเอางี้ไหม
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเหตุการณ์นี้มันเรียบร้อยแล้วเนี่ย

ที่ตำรวจเหมือนส่งอะไรให้สักอย่างหนึ่งเนี่ย
คือตอนนั้นผู้สื่อข่าวทำข่าวอยู่นะ

ไปเอาพระที่เวลาไปทำข่าวแล้วก็ได้รับแจก

คุณตำรวจคุณตำรวจลองส่งอันนี้ให้เขาดูสิ
ตำรวจก็รับจากนักข่าวมาแล้วก็ส่งให้นายนิตินัย
จังหวะนั้นนะคะนายนิตินัยพอเห็นผ้ายัน

เขารีบคว้าจากมือตำรวจเลย
แล้วก็ลืมความหวาดกลัวจากภาพหลอน

ปล่อยจากฐานเสาแล้วเดินลงมาแบบนี้
โอ้โหนี่นี่ขอดูเหตุการณ์ช่วงนี้เต็มหน่อยค่ะ
ขอฟังเสียงด้วยนะคะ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

สารพระภูมิแบบนี้นะฮะกลัวแบบว่าจะโดนกระสุนจะโดนยิง
แล้วเขาก็บอกว่ากลัวทหารจะไม่ให้หลบภัย
ใต้สารพระภูมิแบบนี้เลยกอดฐานเสาเอาไว้แน่นแบบนี้เลยนะคะ